เรียนท่านประธานสภาและสมาชิกรัฐสภาทุกท่านครับ
ผมยิ่งชีพอาชานนท์ในฐานะผู้ริเริ่มเสนอกฎหมาย
ในฐานะประชาชนพลเมืองคนไทยคนหนึ่งธรรมดา
ที่มีความฝันอยากจะเห็นระบบการปกครอง
ระบบการเมืองในประเทศที่ผมอาศัยอยู่
เมื่อผมนำความฝันของผมไปพูดคุยกับเพื่อนฝูง
ทีมงานมิตรสหายรวมถึงองค์กรเครือข่ายประชาชนต่างๆ

และเมื่อเรานำเสนอข้อ ข้อเสนอนี้ซึ่งเป็นความฝันของพวกเรา
ออกสู่สาธารณะ ก็ปรากฏว่ามีประชาชนมากกว่า หนึ่งแสน คน
ที่เห็นด้วยกันแล้วมาร่วมกันเข้าชื่อเสนอ
ภายในระยะเวลาอันสั้นแค่ สี่สิบสาม วัน ซึ่งแสดงให้เห็นถึงความตื่นตัว
และความต้องการของประชาชนที่ตอนนี้แผ่ออกไปในวงกว้าง
เป็นสถานการณ์ที่เรากำลังอยู่ในปัจจุบัน
ความฝันของเรามีอย่างน้อยห้าข้อดังนี้ครับ
ข้อแรกเราฝันว่า เราจะได้อยู่ในประเทศ
ที่มีระบอบการเมืองการปกครองที่เปิดให้ประชาชน
สามารถเลือกผู้จะมาใช้อำนาจปกครองได้
หรือประชาชนสามารถเลือกนายกรัฐมนตรีได้
อย่างน้อยก็อาจจะต้องเลือก ทางอ้อมผ่านสมาชิกรัฐสภา
แต่สมาชิกรัฐสภาที่มานั่งอยู่ในห้องประชุมเพื่อลงมติเลือกนายกรัฐมนตรีได้
อย่างน้อยก็ต้องมาจากการเลือกของประชาชนทุกคน

ความฝันข้อที่สองเราฝันว่า เราจะได้อยู่ในประเทศที่รัฐบาล
มีความโปร่งใสถูกตรวจสอบได้
จะมีองค์กรที่มีหน้าที่มีอำนาจโดยตรงในการเข้ามาตรวจสอบ

ซึ่งองค์กรเหล่านั้นจึงจำเป็นมากที่จะต้องมีที่มาที่เป็นอิสระ
จากฝ่ายบริหารมีที่มาที่เป็นอิสระ
จากคนที่เขาจะต้องไปใช้อำนาจตรวจสอบ
ความฝันข้อที่สามเราฝันว่า
เราจะได้อยู่ในประเทศที่ประชาชนมีอำนาจในการกำหนดอนาคตของตัวเอง
อย่างน้อยที่สุดก็ผ่านระบบการเลือกตั้ง
ผู้ที่ลงสมัครรับเลือกตั้งทุกคนจะต้องแถลงนโยบาย
ว่าอยากจะนำพาประเทศไปในทิศทางไหน
และประชาชนทุกคนจะร่วมกันตัดสินใจผ่านการไปลงคะแนนเสียงเลือกตั้ง
ใครก็ตามที่ชนะการเลือกตั้งจะต้องนำพาประเทศไปตามนโยบายที่เขาได้แถลงไว้
และประชาชนก็สามารถเปลี่ยนใจได้ทุกๆอย่างน้อยสี่ปี
ความฝันข้อที่สี่เราฝันว่า เราจะได้อยู่ในประเทศที่ระบบยุติธรรม
ทำงานและปฏิบัติต่อทุกคน บังคับใช้ได้อย่างเท่าเทียมกัน
ไม่มีการยกเว้นให้ความผิดให้กับใครไม่ว่าคนนั้นจะเคยทำอะไรมา
และไม่ว่าคนนั้นจะมีอำนาจหรือว่าใหญ่โตมาจากไหนก็ตาม
ความฝันข้อที่ห้าเราฝันว่า เราจะได้อยู่ในประเทศที่กติกาการปกครองสูงสุด
ที่ออกแบบรูปแบบการเมืองการปกครอง ที่รับรองคุ้มครองสิทธิเสรีภาพขั้นพื้นฐาน
จะถูกเขียนขึ้นโดยประชาชน โดยประชาชนมีส่วนร่วมได้
อย่างน้อยที่สุดการยกร่างก็ต้องทำโดยคนที่มีที่มายึดโยงกับประชาชน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทุกคน
และอย่างน้อยที่สุดในกระบวนการจัดทำร่าง ก็ต้องเป็นบรรยากาศที่ประชาชนมีเสรีภาพในการแสดงความคิดเห็น
และมีความรู้สึกปลอดภัยที่พวกเขาจะสามารถเข้าร่วมกระบวนการได้
ความฝันเหล่านี้ของพวกเรา เป็นเรื่องยากเกินไปไหมครับ
สิ่งที่พวกเราคนอย่างน้อยแสนคนได้ช่วยกันนำมาเสนอต่อรัฐสภาในวันนี้ เป็นข้อเสนอที่ธรรมดามากๆ
แล้วก็เรียกร้องซึ่งหลักการที่พื้นฐานมากๆที่ครั้งหนึ่งประเทศไทยก็เคยเป็นเช่นนั้น
และในวันนี้ แทบทุกประเทศทั่วโลกก็ปกครองด้วยระบอบและหลักการเช่นนี้
ซึ่งผมก็เชื่อว่า ทั้งท่านประธานและท่านสมาชิกรัฐสภาแต่ละท่านต่างก็มีความฝันที่อยากจะเห็นหลักการเหล่านี้เช่นเดียวกัน
นี่จึงเป็นข้อเรียกร้องที่ไม่ใช่เรื่องใหม่สำหรับสังคมไทย
ไม่ใช่เรื่องสุดโต่ง และไม่ใช่เรื่องที่เป็นไปไม่ได้ ในบ้านเมืองเรา
เรายังไม่เคยได้ยินใครเลยที่สามารถให้เหตุผลที่ฟังแล้วเป็นเหตุเป็นผลได้ว่า
ทำไมประเทศไทยจึงต้องปกครองด้วยระบอบการเมืองแบบอื่นที่แตกต่างไปจาก ความฝันถึงหลักการพื้นฐานของพวกเรา
เราจึงต้องเสนอเพื่อยกเลิกบางประการและแก้ไขในบางข้อนะครับ ดังนี้ครับ
ข้อที่หนึ่งเพื่อให้ประชาชนมีโอกาสที่จะเลือกผู้ปกครองตัวเองได้
เราจึงเสนอให้ยกเลิกมาตรา สองร้อยหกสิบเก้า และมาตรา สองร้อยเจ็ดสิบ
ที่เปิดโอกาสให้คนที่ลงสมัครเป็นนายกรัฐมนตรี
เลือกคนกลุ่มหนึ่งขึ้นมานั่งอยู่ในสภา
และให้คนกลุ่มนั้นมีอำนาจในการโหวตเลือกตัวเขา

และยังให้คนกลุ่มนั้นมีอำนาจลงคะแนน
เพื่อเปิดช่องทางให้หยิบเอาใครก็ได้
ชื่ออะไรก็ได้หน้าตาอย่างไรก็ได้

หรือที่เรียกว่าช่องทางนายกคนนอก

ที่เปิดทางให้มีผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น

ข้อสองเพื่อให้เรามีองค์กรตรวจสอบการทำงานของรัฐบาล
การทุจริตคอร์รัปชันที่มีประสิทธิภาพ ทั้งกรรมการการเลือกตั้ง กกต ปปช ผู้ตรวจการแผ่นดิน กรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติ
คณะกรรมการตรวจเงินแผ่นดินตุลาการศาลรัฐธรรมนูญ

เราจึงต้องการให้พวกเขามีที่มาที่เป็นอิสระ
กรรมการองค์กรต่างชุดปัจจุบัน
ล้วนมีที่มาจากกระบวนการแต่งตั้งของคอสอชอ
ที่ใช้อำนาจมาตราสี่สิบสี่สร้างกระบวนการแต่งตั้งขึ้นมา
แล้วให้พวกเขาส่งตัวแทนเข้ามาเลือกกันเองอยู่ในหมู่พวกเดียวกันเอง
แล้วได้รับการอนุมัติมาจากคนที่พวกเขาจะต้องตรวจสอบในวันนี้
แต่งตั้งขึ้นมาไม่ว่าจะเป็นสมาชิกวุฒิสภาชุดปัจจุบัน
หรือสมาชิกสภานิติบัญญัติแห่งชาติชุดที่แล้ว
ที่ก็มาจากการแต่งตั้งทั้งสิ้น
เราจึงเสนอให้ยกเลิกมาตราสองร้อยสามที่ว่าด้วยที่มาองค์กรอิสระ
และกฎหมายกฎหมายประกอบรัฐธรรมนูญฉบับที่เกี่ยวข้อง
เฉพาะในประเด็นที่เกี่ยวข้องกับเรื่องที่มาขององค์กรอิสระนะครับ
และให้ชุดปัจจุบันที่มีที่มาที่ไม่เป็นอิสระพ้นจากตำแหน่ง
ในวาระ ชั่วคราวเฉพาะกิจก็ขอให้สรรหา คนที่มาปฏิบัติหน้าที่แทนเป็นการชั่วคราว
ด้วยกระบวนการที่อย่างน้อยพอจะรับกันได้มากที่สุดก็คือกระบวนการตามรัฐธรรมนูญ
ข้อเสนอข้อที่สามเพื่อให้ประชาชนสามารถกำหนดอนาคตของตัวเองได้
เราเสนอว่าแผนยุทธศาสตร์ชาติ ยี่สิบ ปี และแผนการปฏิรูปประเทศ ซึ่งชื่อนั้นอาจจะฟังดูสวยหรู
แต่ว่าเบื้องหลังของแผนการเหล่านี้ ล้วนถูกร่างขึ้นโดยคนที่คณะรัฐประหารแต่งตั้งเข้ามานั่งดำรงตำแหน่ง
รวมถึงพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาที่นั่งตำแหน่งเป็นประธานคณะกรรมการด้วยตัวเอง
เมื่อร่างเสร็จก็นำไปให้คณะรัฐมนตรีชุดภายใต้รัฐบาลคสช.เป็นผู้พิจารณา
และให้สภานิติบัญญัติแห่งชาติที่แต่งตั้งกันมาเองเป็นผู้พิจารณาเห็นชอบ
พร้อมกับวางกลไกการบังคับใช้ภายภาคหน้าเอาไว้
ว่าให้ตีความและบังคับใช้โดยองค์กรที่เขาก็ต่างเลือกกันมาเองทั้งนั้น
เราจึงต้องเสนอให้ยกเลิกมาตรา หกสิบห้า

และยกเลิกหมวดที่สิบหกว่าด้วยการปฏิรูปประเทศของคสช.

เพื่อให้เราได้อยู่ในประเทศที่มีระบบยุติธรรมที่บังคับใช้เสมอหน้ากันทุกคน
เราจึงต้องเสนอให้ยกเลิกมาตรา สองร้อยเจ็ดสิบ
หรือว่ามาตราสุดท้ายที่เขียนเอาไว้ในรัฐธรรมนูล
เพื่อนิรโทษกรรมยกเว้นความผิดให้กับคณะรักษาความสงบแห่งชาติ
ในทุกการกระทำที่เกิดขึ้นมาแล้วในอดีต ปัจจุบัน
และที่จะเกิดขึ้นต่อไปในอนาคต
รวมทั้งคุ้มครองประกาศและคำสั่ง
ที่ออกมา ห้าร้อย กว่าฉบับ
และการปฏิบัติตามคำสั่งเหล่านั้น
ให้มีผล คุ้มครองตลอดไป

เพื่อให้ได้มาซึ่งรัฐธรรมนูลจากประชาชน

ร่างขึ้นโดยคณะที่คณะรัฐประหารแต่งตั้งขึ้นทุกคน

ที่จะจับกลุ่มคนไปขังไว้ในค่ายทหารได้เจ็ดวัน

ถูกดำเนินคดีที่ศาลทหาร

สื่อมวลชนทุกแห่งทีวีวิทยุ
ถูกบังคับตามประกาศของคอสช.

รายการที่คนมานั่งพูดคนเดียวอยู่ทุกวัน

โดยสมาชิกสสรทุกคนต้องมาจาก

และสมาชิกสสรเหล่านั้น

ขึ้นมาพูดคุยในกระบวนการจัดทำ

และสามารถใช้กันต่อไปยาวๆได้นะครับ
หลักการเรื่องการแก้ไขรัฐมนูล

มากๆในสังคมทุกสังคม

เราเพียงเรียกร้องให้แก้ไข

ที่ปกติธรรมดาเท่านั้นเอง

มาเพื่อปฏิเสธได้อย่างเป็นเหตุเป็นผล

ในการพัฒนาประชาธิปไตยต่อไปข้างหน้า

แต่ถ้าหากว่ารัฐสภา

เพื่อพิจารณาในขั้นตอนต่อไป

มากกว่าแสนคนที่เข้าชื่อเสนอกันมา
รวมทั้งพี่น้องประชาชนอีกหลายล้านคน

และกำลังรอฟังคำอธิบาย

ในทางเหตุผลของหลักการเหล่านี้อยู่ด้วย